ตรงนี้หน่อยนะฮะแม่เกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับ
คนร้ายวิ่งราวสร้อยคอทองคำน้ำหนักเจ็ดบาทมูลค่ากว่าสองแสนบาทนะฮะ
เสื้อดำคนนี้ เทาดำคนนี้มาขอดูทองจากพนักงานของร้านทอง
จะเห็นว่ามีพนักงานเยอะคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เยอะแยะ
นี่พนักงานเขาก็เอาขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะฮะวางบนถาดนะครับ
สักพักเดียวฮะ จังหวะที่พนักงานเอาทองคำวางลงบนถาดทำทีเป็นเลือก
อ่าทำทีเป็นเลือกนะฮะนี่มีคนอื่นอยู่ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ว่าโอ้โหปลอดคนอะไรเลยปุ๊บไปแล้ว ใช่ แล้วคนเยอะนะดูสิ
นี่มีคนพยายามวิ่งตามด้วย พนักงานก็ตกใจ เผลอแป๊บเดียวฟึบไปเลย
นี่ครับทุกผู้ชมครับสามเส้นนะฮะ ออกไปหน้าห้างเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คันนี้แล้วก็หลบหนีไปค่ะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็จริง
แต่ญาติพี่น้องเห็นอย่างนี้รู้จักแน่เพื่อนฝูงเจอโอ้โห
เห็นภาพเนี้ยรู้เลย เพราะฉะนั้นหลบอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ย ใช่
ใครเจอยังไงต้องแจ้งตำรวจนะฮะ ไปวิ่งราวไปจี้อ่า
ไปเอาทองคำเขามานะครับจากร้านนะครับตำรวจก็ตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูร่องรอยของคนร้ายแล้วพนักงานขายของร้านเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำ
ขอดูสามเส้น มีน้ำหนักสามบาทหนึ่งเส้นน้ำหนักสองบาทอีกสองเส้น
รวมทั้งหมดสามเส้นน้ำหนักทองเจ็ดบาทมูลค่าสองแสนบาทนี่ฮะ
ก็เลือกดูอยู่สักสองสามนาทีแล้วก็ตามภาพเลยคว้าแล้วก็วิ่งออกไปเลย
ก็เหมือนมาเหมือนซื้อทองปกติเหมือนลูกค้าปกติ แต่เขาก็เดินเข้ามาบอกเขาขอดูทองสองบาท
แล้วก็สามบาทแล้วพี่เขาก็เลยยกถาดลงมาให้ดู
แล้วก็เอามาเขาก็ดูดูแล้วทีนี้ดูกันสักพักเขาก็ถามว่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็คิดราคาให้พี่เขาคิดให้แล้วก็เขาก็เอามือรูปแล้วเขาก็วิ่งออกไปเลย

จังหวะนั้นคือมีการวิ่งตามไหมครับ
วิ่งค่ะพี่เขาก็วิ่งออกตามไปดูแล้วก็กดสัญญาณ

ทั้งหมดเจ็ดบาท
มีพ่อค้าร้านนาฬิกาที่อยู่ในพื้นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาพยายามวิ่งตามนะครับ
พยายามช่วยวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันเหมือนกันนะฮะ
ตำรวจบอกว่ากำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดที่คาดว่าคนร้ายจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เชื่อว่าคงตามตัวได้ในเร็วนี้

ค่ะ ผมก็ไม่กล้าวิ่งเข้าไปหา

คนนี้นี่เองอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ก่อเหตุจี้ชิงทองแบบนี้
ไม่เคยรอดนะคะสุดท้ายก็ถูกจับจนได้ทุกเหตุการณ์ทุกคดีนะคะ